ของเล่นจากสารรูปทรงดอกไม้เป็นรูปทรงที่ผู้ใหญ่นิยมสารให้เด็กไว้เล่น
โดยมักเป็นของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิง
ด้วยเป็นงานจักษานที่มีความสวยงามอ่อนช้อยสื่อถึงความเป็นธรรมชาติ
ซึ่งจะเริ่มต้นสารดอกไม้ด้วยการเตรียมการจักตอกหรือฉีกตอก
เพื่อมาสารเป็นแกนกลางของดอกไม้
จึงต้องใช้ตอกสี่เส้นมาสารสอดไขว้ทบอ้อมเป็นทรงของดอกไม้ไปมา
ซ้อนทับกันเป็นชั้น
และมีการตัดแต่งปลายของตอกให้มีความสวยงามเสมือนกับเป็นกลีบดอกไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน